คุณผู้ชมคะในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เรามีโอกาสได้ต้อนรับคุณไกรสอนลีลาไมคินและคุณเพชรค่ะ
ซึ่งเป็นทายาทเพียงคนเดียวของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งทั้งคู่ก็ได้เดินทางมาเปิดใจเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่า
คุณพ่อไกรสอนนะคะได้มอบมรดกของแม่พึ่ง
แววมาว่ามูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาท
ให้กับน้องเพชรผู้เป็นทายาทเพียงคนเดียวเป็นผู้ดูแล

ค่ะ ครับ
ไกรสอนลีละเมคิน สามีราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
และทายาทเพียงคนเดียวเพชรสรภพ
เดินทางมาเปิดใจถึงข่าวลือการมอบมรดก
ที่มีมากถึง สามร้อย ล้านบาทของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ
ให้เพชรซึ่งมีอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีเต็มดูแล เมื่อ
โดยไกรสอนเผยว่าทรัพย์สินของภรรยา
ไม่ได้สูงลิฟต์ตามที่เป็นข่าว

เป็นลิขสิทธิ์เพลงอันเป็นอมตะของแม่พึ่ง

เป็นการยืนยันความ บริสุทธิ์ ใจของตัวเองไม่ต้องให้อะไรก็ได้นะความจริง
ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
และไม่เคยยักยอกสมบัติของภรรยาผู้ล่วงลับ
ก็ขอบอกกล่าวตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่า
ไอ้ที่บอกว่าเพชรรับมาแล้วมรดกสามร้อยล้าน

มูลค่าการตลาดช่วง สองสาม ปีแรกอืม
สมัยนั้นมีหนังสือพิมพ์มีนิตยสาร
บางคนไปเลขาข้อมูลมา สามปีแรก ค่ะ
ไม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรของของคุณพึ่ง
ออกวางขายก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านบาทผมพูดประมาณนี้
แล้วส่วนที่ผมยกลิขสิทธิ์ทั้งหมด
ลิขสิทธิ์เนี่ยความจริงมันเป็นของบริษัทเทป
แต่ละบริษัทที่ คุณพึ่งร้องเพลงด้วย ค่ะ
แต่ว่ามันมีว่าแต่ละบริษัทเนี่ยคุณเพิ่งทำสัญญาไว้
จ่ายมวนละห้าบาทห้าบาทห้าบาทแก่แก่คุณพึ่ง
หลังจากเสียชีวิตไป ผมก็มาเป็นผู้ จัดการ มรดกดูแลตรง นี้ คนดูแลค่ะ
และขณะนี้ผมมอบตรงนี้ให้กับเพชรทั้งหมด
โดย ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้แบ่งมาเลยสักบาทเดียว

ขณะที่เพชรสร ภพก็ บอกว่า รู้สึกตกใจ ก็เลยรู้สึกตรงนั้น มากกว่า
ที่คุณพ่อมอบสิ่งล้ำค่าให้ตัวเองเป็นคนดูแลรับช่วงต่อ
พร้อมกับเผยว่ารู้สึกเห็นใจคุณพ่อ
ที่ต้องถูกคำคอรหามานานหลายสิบปี
พูดตามความจริงคือตอนแรกคือผมไม่เคยนึกถึงเรื่อง
ลิขสิทธิ์เรื่องเอกสารเรื่องเงินทองอะไรเลยนะครับ

คือก็เพิ่งรู้ความจริงจากคุณพ่อมาไม่นาน
แล้วก็รู้สึกเห็นใจป๊ามาก
แล้วเห็นใจป๊ามากตรงที่ว่า

คือคนก็จะพูดต่างนานานะครับ
ไปในทางลบเลยเหมือนกับว่าประมาณว่าปามุบมิบบ้าง
ป๊า อมเงินบ้าง
ไม่กี่วันที่ผ่านมาป๊าก็เอาเอาเอกสารมาให้ดูว่า
ความจริงป๊ามีทั้งพินัยกรรมทั้งเรื่องลิขสิทธิ์
คือหลาย ๆ เรื่องที่สิ่งที่ป๊าเขาก็ควรควรจะได้นะครับค่ะ

ก็ทำให้ผมรู้สึกเห็นใจแล้วก็ สงสารป๊ามากๆเลยครับตรงนี้ครับ